เสิร์ตมันกำลังกลับมาแล้วบรรยากาศเริ่มจะคึกคักแล้วนะคะ
วันนี้ก็เลยจะพาไปดูลีลาของเฮียโตโน่หน่อย
เวลาขึ้นคอนเสิร์ตบอกเลยว่าโอ้โหลีลาไม่เบาแถมเป็นกระแสไวรัลด้วยนะคะ

ร้องก็ได้เล่นก็ได้เต้นก็ได้
แถมว่ายน้ำก็ยังได้
ยกให้หนุ่มคนนี้เลยโตโน่โตใจจ้า
โหคนอะไรจัดใหญ่ใส่เต็มในทุกกิจกรรม
โดยเฉพาะลีลาเอาใจแฟนคลับเนี่ย
นั้นยกให้เลยโนหนึ่งในใจ

นงานงานงานงานงานงานงานงาน
แงนแงนเออสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ใส่ไปเลยสิคะ
เออแม่จัดเต็มคาราเบลเลยนะคะพี่โน่
ว่าแล้วเฮียก็เลยขอเก็บลีลา
เก็บแข้งเก็บขาแต่ว่า feeling นี่ละค่ะ
ที่มาเต็ม

นาดไม่วาดลีลาแต่บอกเลยจ้ะ
ถูกใจถูกใจอะให้เต็มคาราเบลไปเลยค่ะเฮียค่ะ